ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณแม่ของน้องพินไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาว
คอนโดที่เกิดเหตุนะฮะ คอนโดที่น้องพินเนี่ยถูกในดอนนะ
ฆ่าแล้วก็หั่นศพแล้วก็เอาศพเนี่ย
ทยอยใส่ถุงดำเอาไปฝังอำพลางคดี ค่ะ
แต่ว่าทางเจ้าของคอนโดไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในนะฮะ
ก็ให้แค่คุณแม่แล้วก็ครอบครัวเข้าไป
คือใครได้ยินข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหในดอนนี่ทำไมมันโหดเยี่ยมอะไรขนาดนี้
ถูกคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากก่อเหตุเอาไว้ละสองสามวันนะครับ
คุณแม่มาที่คอนโดนะครับมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
คอนโดอยู่ที่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ส่วนจุดที่เอาชิ้นส่วนน้องพินไปฝังเนี่ย
อยู่ที่ริมถนนประเสริฐมนูกิจแถวเรียบทางด่วนนะฮะ
น้องพิน หรือว่านางสาวอรนันอายุเพิ่งสามสิบปีนะครับ
เป็นพนักงานอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ดอนคนก่อเหตุอายุสามสิบห้านะฮะนายชาญวิทย์ทำงานที่เดียวกัน
คือตอนที่คบหากันอยู่เนี่ยน้องพินไม่รู้ว่านายดอนเนี่ยมีภรรยาแล้ว
พอรู้ว่ามีภรรยาแล้วก็พยายามตีตัวออกห่าง
สุดท้ายวันเกิดเหตุยี่สิบแปดกันยายนถูกในดอนเนี่ย
คือใช้อุบายต่างนานาเพื่อให้น้องพินมาที่คอนโดตรงนี้ให้ได้
มาถึงก็มาทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเอามีดเนี่ยแทงคอเขา
แล้วก็หั่นชิ้นส่วนแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับ
หลังจากที่คุณแม่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกสาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ได้ให้สัมภาษณ์บอกกับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
คุณแม่บอกว่า วันนี้ที่คุณแม่ไปที่คอนโดที่เกิดเหตุเนี่ย
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก็นิมนต์พระไปหนึ่งรูปนะฮะ
มีหมออาคมหนึ่งคนครอบครัวไปกันสี่คน
มีเจ้าของคอนโดมาร่วมทำพิธีด้วย
แล้วก็ตำรวจสพสำรงเหนือสองนายนะฮะที่เข้าไปในห้องด้วย
คุณแม่บอกว่าพอเข้าไปในห้องพบว่าห้องถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีคราบไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้น
แม่ได้พูดบอกกับลูกสาว บอกว่ากลับบ้านกันนะลูก
แม่มารับแล้วไม่ต้องห่วงและขอให้ไปเกิดในพบภูมิที่ดี
ไม่ทรมานเจ็บปวดอีกแล้ว
หลังจากนั้นหมออาคมได้ใช้มีดหมอทำพิธีถอนวิญญาณ
แล้วก็ทำบุญถวายสังขทานทอดผ้าบังสุกุล
เขียนชื่อน้องพิน ลงในการกรวดน้ำ
แล้วคุณแม่ก็สวดมนต์แผ่เมตตา
มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณแม่บอกว่าเดินไปในจุดที่ตำรวจเขาบอกอะนะ ค่ะ
ในจุดที่ลูกสาวถูกในดอนเนี่ย ใช้มีดแทงเข้าที่คอ
แม่บอกตรงจุดนั้นแม่ขนลุกทั้งตัว รู้สึกเหมือนกับว่าห้องเนี่ยมันสั่นโคลงเคลงอยู่สามรอบ
ก็เลยเชื่อว่าลูกสาวน่าจะยังอยู่ในห้อง ทั้งๆที่แม่เนี่ยเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรเลย
คุณแม่บอกว่า แม่เนี่ยตอนนี้ อโหสิกรรมให้กับในดอนคนก่อเหตุนะ
โหสิกรรมแต่ไม่อภัยให้ เพราะผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นภัยต่อสังคม
สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือกลัวว่าในดอนจะติดคุกไม่กี่ปีแล้วก็ได้ออกมา
แต่อีกมุมนึงเนี่ยลูกสาวแม่ไม่มีวันได้กลับมาแล้ว
ขณะเดียวกันทางครอบครัวของในดอนคนก่อเหตุตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้
ยังไม่เคยติดต่อพูดคุย ขอโทษขอเข้ามา
ไม่เคยติดต่ออะไรมายังครอบครัวของน้องพินเลยนะฮะคุณแม่บอก
ก็บอกว่าพินแม่มาแล้วนะ แม่มาแล้วหนูกลับบ้าน
กลับไปอยู่ในสิ่งที่หนูเคยมาแล้วอยู่ในพบภูมิที่ดี
ได้ไปเกิดในสิ่งที่ดีไม่ทุกข์อีกแล้ว
ไม่ทรมานแล้วไม่เจ็บแล้วไม่สำนึกอะ
ไม่สำนึกเลยท่านรองโจ๊กบอกไม่สำนึกเลย
แล้วเขาเสียแทร่งเก่งมากแบบนะ
เพราะฉะนั้นแม่ว่านะเขาควรจะโดน ตามสิ่งที่เขาทำนะ
เราไม่ได้ไปซ้ำเติมในสิ่งนะ
เขาควรจะได้รับในสิ่งที่เขาทำ ให้ให้สะสม
นี่ฮะคุณแม่ได้นำรูปของน้องพินที่ใส่กรอบเอาไว้มาให้ ผู้สื่อข่าวได้ดูด้วยนะครับ
นี่หลายรูปเลยนะฮะนี่รูปแรกนะครับ
รูปตอนอายุแค่หนึ่งเดือนนะฮะ
แล้วก็มีตอนสามขวบอีกรูปหนึ่ง
แม่บอกเป็นรูปที่แม่ภูมิใจมาก
คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจที่สุดนะฮะ

รูปนี้นะฮะจบคณะศิลปกรรมศาสตร์มกรุงเทพได้เกียรตินิยมด้วยนะครับ
คุณแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยวางแผนชีวิตว่าจะไปทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ไต้หวันนะฮะ
แต่ก็มาเกิดเรื่องซะก่อนนะครับ
หลังจากนั้นพอทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาวเสร็จ
คุยกับผู้สื่อข่าวเสร็จเรียบร้อย
คุณแม่ก็ขึ้นรถเดินทางต่อไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ

เพราะว่าศพเนี่ยถูกส่งไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพที่นั่นนะครับ
นี่ฮะ วัดบุรพาพิรามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
นี่คือคุณพ่อน้องพินนะฮะ ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
คุณพ่อบอกว่าตอนแรกครอบครัว ตั้งใจจะสวดศพสองคืนนะครับ
แต่เนื่องจากมีงานศพที่จองไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว
ทางครอบครัวจึงสามารถตั้งบำเพ็ญกุศลศพสวดศพน้องพินได้หนึ่งคืนเท่านั้น
ก็คือคืนที่ผ่านคืนวันนี้นะฮะสี่ตุลาคมนะครับ
ก่อนที่จะทำพิธีชาปนกิจศพช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะครับห้าตุลาคม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำพิธีชาปนกิจนะครับ
คุณพ่อบอกว่าได้เจอลูกสาวล่าสุดก็คือช่วงที่พาไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะ
หลังจากนั้นก็โทรคุยกันนะถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบ
เพราะลูกสาวเนี่ยทำงานกรุงเทพ ก็ยังวางแผนกันว่าเดี๋ยวสิ้นหน้าฝนนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะพาลูกสาวไปเที่ยวภาคเหนือ แต่มันก็เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นซะก่อนนะครับ
เรื่องทางคดีคุณพ่อบอกว่ามีหลักฐานอีกหลายอย่าง

เดี๋ยวเสร็จงานชาปนกิจศพลูกสาวพรุ่งนี้
คงจะต้องไปขอคุยกับผู้มีความรู้ทางด้านกฎหมาย
เพื่อเดินหน้าเรียกร้องหาความยุติธรรม
ให้ผู้ต้องหาเนี่ยต้องได้โทษถึงประหารชีวิตให้ได้
และจะยินดีมากหากมีทนายชื่อดังเข้ามาช่วยดูแลคดี
แต่คุณพ่อบอกพ่อเองคงไม่มีเงินจ้างทนายนะ
เพราะพ่อก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
ในวันที่เราเห็นศพลูกเมื่อวาน
ผมว่าผมเหมือนหัวใจสลายคนเป็นพ่อคนแม่คนมีใครบ้าง
พ่อได้ติดต่อกับลูกสาวล่าสุดครั้งสุดท้าย
ลูกสุดท้ายไม่กี่เดือนพาลูกไปสอบ
พาลูกสาวคนกลางไปสอบ ก็ทักหากัน เขาก็ทำงานของเขา
เราก็อยากให้สังคมได้เห็นความยุติธรรม
อยากให้สังคมได้เห็นว่าคนที่ทำแบบนี้มันต้องได้รับโทษแบบนี้จริง
แล้วได้รับโทษในทุกแง่มุมทุกประเด็นที่มันที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมาย
แล้วเขาทำผิดแล้วให้ให้สามารถตามหาพยานหลักฐานได้ครบทุกประเด็น
สำหรับน้องพินนะครับเพื่อนของน้องพิน ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าน้องพินเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีพลังบวกในตัวเยอะมากนะฮะ
คือน้องพินเป็นคนดีกับทุกคนเลยนะฮะเพื่อนร่วมงาน ครอบครัว
รักสัตว์นะโดยเฉพาะแมวนี่น้องพินรักแมวมาก
เคยมีแมวตัวผู้ตัวหนึ่งเดินหลงมาแถวออฟฟิศที่ทำงานอยู่
น้องพินนี่ตั้งชื่อเอาไว้ด้วยนะ แมวที่หลงมาแถวออฟฟิศเนี่ยนะฮะ
แบล็คกับเขี้ยวกุดคอยดูแลให้ข้าวให้น้ำ
เห็นไหม ทุกครั้งที่น้องพิน เวลาทำงานคิดงาน จะชอบมานั่งข้างนอกออฟฟิศมาเล่นกับแมว
นี่คุณเขียนมาสอนก็รักแมว

เขาบอกเป็นธาตุแมวแล้วนี่ออกไม่ได้แล้วใช่ไหม
คนน้องพิมจิตใจอ่อนโยนไงพี่อุ๋ยเนี่ยรักสัตว์
เห็นไหมนี่คือแมวหลงมาแถวออฟฟิศนะคือเลี้ยงเนี่ยเวลาคิดงานทำงาน ใช่
ไม่นั่งที่โต๊ะในออฟฟิศน้องพินจะมานั่งกับแมว ที่นอกออฟฟิศแบบนี้นะฮะ ค่ะ
นี่เพื่อนเพื่อนนำรูปมาให้ดูนะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ย
น้องพินเนี่ยพาเจ้าเขี้ยวกุดแมวสีดำตัวนี้นะฮะไปทำหมันด้วยนะฮะ
น้องพินเป็นห่วงมันพามันไปทำหมันนะ แต่ก็ยังทำไม่ได้
เพราะว่าเจ้าเขี้ยวกุดเนี่ยปรากฏพาไปถึงคลินิกค่าไตสูง
นี่ฮะน้องพินก็เลยวางแผนว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวรออีกสักพักนึงจะพามันไป
แต่เพื่อนบอกว่าสุดท้ายเนี่ย น้องพินก็ไม่ได้พามันไปแล้ว
มันคือตัวเดียวนี่แหละบางบางคนก็เรียกเจ้าแบล็ค
บางคนก็เรียกเขี้ยวกุด แต่น้องพินเรียกเขี้ยวกุด มันสีดำนะฮะ
ก็อย่างที่บอกนะฮะเพื่อนบอกว่าน้องพินเป็นที่รักของเพื่อนนะครับ
คือเพื่อนก็โพสต์แสดงความอาลัยกันเยอะมากนะฮะ
บอกไม่คิดเลยว่าการถ่ายรูปร่วมเฟรมกันแบบนี้เนี่ย
จะมาถึง จนถึงวันที่ พี่พินยังสวยงามในใจพวกเราเสมอ
และจะเป็นแบบนั้นตลอดไป Happy Birthday ย้อนหลัง
โชคดีกับการเดินทางครั้งใหม่ปล่อยให้กฎแห่งกรรมทำงานต่อไป
ตอนเจออยากกอดพี่มากแต่กลัวพี่เจ็บ พักผ่อนนะพี่นะ วันหนึ่งคงได้เจอกัน
ก็เหมือนที่คุณแม่คุณพ่อของน้องพินบอกนะฮะ กลัวจะออกมาเร็วเหลือเกิน
ซึ่งก็เป็นคดีที่ทุกคนอยากจะให้ผู้ที่ก่อเหตุได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตจริง ครับ